รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบน
ถูกแฟนตีจาก
มองห้องยำยาก
ไม่มีแม้แต่เส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอม
ติดหมอนให้พี่กอดดม
แต่ตัวน้องไปลอยลม

เลือกใช้ตัวช่วยนะครับร้องจบไปแล้ว เป็นไงครับ เสียวและตื่นเต้นเหลือเกิน
ยังไม่รู้นะว่าร้องถูกหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจว่าถูก มั่นใจ

ให้ถูกต้องหมดนะครับได้ไปอีกเพลงหนึ่ง อย่างสวย

ถ้าผ่านเพลงนี้ได้ได้สองหมื่นตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวด้วย ค่ะอ่าพร้อมที่จะฟังคำเฉลยหรือยังคะ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณสนอนักสู้ชีวิตของเราร้องไปแล้ว
คุณสนอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้อง

อนาคตเริ่มหักงอคือหลอก

แต่ในรายการของเราหนึ่งคำก็ถือว่าเป็นร้องผิด
เพลงนี้กระเป๋าแบนแฟนทิ้งเอกราชสุวรรณภูมินะครับ

แพ้ชนะย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
แต่เป๊กว่าสิ่งที่พี่มาแล้วสิ่งที่ได้วันนี้นอกจากตัวเงินที่พี่จะได้กลับไปแน่นอนมีให้
กว่าการได้พูดคุยอย่างเปิดอกกับภรรยาเนี่ยเป็นเรื่องที่มีค่ามากกว่าอื่นใดทั้งหมด
ได้ยินสิ่งที่ลูกให้คำมั่นสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนและจะเป็นเสาหลักของครอบครัว
เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของแม่เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของพี่
กว่าอันนี้ชื่นใจกว่าน้ำทิพย์ชะลมใจหรือเงินทองแก้แหวนมากมายใดทั้งสิ้น
อย่างน้อยนะครับคุณสนอก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่า คุณสนอยังไม่ยอมแพ้
คุณสนอยังลุกขึ้นสู้ห้าปีมาแล้ววันนี้เป็นเงินก้อนแรกมันอาจจะไม่มากมายมันอาจจะได้ไม่ถึงเป้าหนึ่งล้านบาท
แต่มันเป็นเงินก้อนแรกที่คุณสนอลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ได้อีกครั้งหนึ่ง

พี่น้อยอยากบอกอะไรสามีไหมคะ

ไม่เป็นไรจ้ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราไปสู้กันข้างหน้ากันแล้วกัน

ไม่เป็นไรครับก็ เรายังมีโอกาสอีกหลายรอบที่จะมารายการนี้เพราะ

วันหลังเราค่อยมาใหม่ก็ได้ครับ แล้วมาคว้าเงินแล้วไปรักษาตัวพ่อเขาพร้อมๆกันครับ
วันหลังอาจจะเป็นน้องเองสมัครมาร้องก็ได้นะครับแทนพ่อ
ทำไมพี่ถึงชอบคำพูดของเราจังเลยมันเป็นคำพูดจริงอะ
มันคือจากใจจริงเลยไม่มีอะไรปรุงแต่งเลยมันเยี่ยม
ขอเชิญครอบครัวขึ้นมาบนนี้เลยดีกว่า
ภรรยาแล้วก็ลูกนะฮะขึ้นมาตรงนี้มารับรู้อะไรพร้อมกัน
นะฮะ วันนี้ก็ทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตามเป้า คุณสนอร้องไปได้หนึ่งเพลงนะครับ
เพลงที่สองร้องผิดก็รับเงินสะสม ที่สะสมมาในเพลงที่หนึ่งหักออกครึ่งหนึ่ง
วันนี้คุณสนอรับไป ห้าพัน บาทครับ
เหมือนเดิมนะครับรายการเราต้องขอขอบคุณจากใจสำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
ที่ได้มาออกรายการของเราตรงนี้ท่านมีบุญคุณกับเรามีประโยชน์มีบุญคุณกับคนทั่วประเทศเพราะว่า
ทำให้เกิดแรงบันดาลใจเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครอบครัวอีกหลายครอบครัวที่เขา
อาจจะหมดไฟในชีวิตอาจจะท้อแท้อาจจะมีปัญหามากมายหรือน้อยกว่านี้เนี่ยได้เห็นถึงว่าคนเราถ้าไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นมาสู้
มันก็มีวันที่จะชนะได้แต่ถ้ายอมแพ้ซะแล้วยังไงมันก็ไม่มีวันชนะ
ใจจริงผมอยากจะเอาเหล็กที่หมอดามออกอะผมกลัวว่าเหล็กที่มันค้างไว้เนี่ยที่สันหลังผมเนี่ยมันจะทับเส้นประสาทผมครับทรมานมาห้าปีแล้วครับตั้งแต่เจ็บมา
ผ่านมาห้าปีแล้ว ผมก็ยังมีความหวัง หวังว่าอยากกลับมาเดินได้อีกสักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมก็หัดยืนอยู่ทุกวันครับ กายภาพอยู่ทุกวัน แต่ยืนได้ไม่นานครับ เพราะเข่าผมอ่อนครับ มันงอเดาะเดาะเดาะอ่อนก่อน อยากมีเงินรักษา อยากได้เงินรักษาครับ อยากได้กลับมาช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้ แฟนจะ
ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็จะได้ดูแลลูกได้บ้างครับ
เสียใจนิดหน่อยครับแต่ผมก็ทำเต็มที่แล้วครับสู้เต็มที่แล้วครับ
ไม่เป็นไรถ้าสู้ไม่ได้งวดหน้าเรายังมีเราจะต้องสู้
ในคราวต่อไป จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ช่องสามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีพบกับเรื่องราวแบบนี้กันได้นะครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

เจ็บปวดเหมือนเข็มทิ่มทั่วร่างมาสามปี
หมอเขาบอกหนูว่าเป็นโรคนั่งแข้งเป็นมาสามปีแล้วเวลาตักข้าวเข้าปากน่ะมันก็หลุดมืออ้าปากก็ไม่ขึ้นแบบคล้ายๆ
มันค่ากันไกลมันค้างเนี่ยแม้กระทั่งลุกเดินนะมันเหมือนมีเข้มอะไรมาทิ่มเจ็บไปหมดทั้งตัวเลยบางครั้งไม่มีเงินก็ไม่ได้ไปหาหมอขึ้นรถไปทีก็เป็นพันนะจ๊ะ เคราะห์ซ้ำสามีเสี่ยงมะเร็งร้าย
อุบัติเหตุครับชนกับรถพ่วงขาผมหักก็ใส่เหล็กมาตั้งแต่ปีสี่เก้าถ้าผมไปเอาเหล็กออกต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนครอบครัวผมจะเอาเงินที่ไหนใช้จ่าย
สิบกว่าปีแล้วเหล็กมันกินเนื้อแฟนนะเป็นแผลเวอะวะหมดเลยหมอเขาบอกต้องเอาเหล็กออกไม่เอาออกก็จะเป็นมะเร็งถ้าก็ล้มไปคนหนูก็ทำอะไรไม่ได้หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน